เดี๋ยวจะพาไปในช่วงของตลอดกินนะครับ
ซึ่งวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัด
ดอายุทยา

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปที่ร้านร้านนี้
บอกเลยว่าบรรยากาศดีแถมอาหารก็อร่อยจริง
เพราะผมไปกินมาแล้วถึงที่คอนเฟิร์มว่าอร่อย
ติดตามกันเลยในช่วงของรู้แล้ว

เออติดตามในช่วงของตลอดกิน คุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับสำหรับใน
วันนี้ในช่วงของตลอดกินครับมาพร้อมกับรถคู่ใจ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดนี้ขึ้นชื่อลือชาเรื่องของอร่อยกันนะ

แต่ก่อนอื่นผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่
บ้านของพ่อบ้านของพ่อคืออะไร
บ้านของพ่อก็คือศูนย์การเรียนรู้
เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อนั่นเองเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริของรัชกาลที่เก้านะครับ
คุณผู้ชมครับศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านของพ่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ เก้า มาสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้และเผยแพร่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
นอกจากนี้ที่นี่เขายังเปิดโอกาสให้กับเด็กๆและประชาชนทั่วไปได้เข้ามาศึกษาได้แบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมใดๆทั้งสิ้นครับ
เดินจนทั่วศูนย์นะครับโอ้โหเหนื่อยแล้วขอนั่งพักก่อนแล้วผมนั่งอยู่กับท่านนี้ครับพ่อบุญญาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้ที่นี่นะครับ
สำหรับในศูนย์นี้เนี่ยมีอะไรบ้าง การจัดพื้นที่ที่เรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกก็คือทำนา สามสิบจุดสอง คือพื้นที่แหล่งน้ำครับท่าน สามสิบจุดสาม คือพื้นที่เพาะปลูก นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเป็นบ้านพักอาศัยพร้อมทางเดินและคอกสัตว์ครับท่าน ครับ อืม อืม อ๋อ
แต่ว่าถ้ามีใจบุญบริสุทธิ์ใจอยากจะร่วมทำบุญก็ได้เหมือนกัน ครับคร
จะมีกล่องรับบริจาคเอาไว้ อยากจะร่วมทำบุญกับทางที่นี่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
สนุกสนานกันแล้วนะในวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมากนะครับที่ดูแลเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ตลอดกินยังไม่จบนะ จะพาไปกันต่อกับร้านร้านนี้ ร้านแกรนเจ้าพญาไปทานอะไรอะ
มาอยุธยาก็ต้องกินกุ้งแม่น้ำเผาโอ้ยร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันเลย
แล้วแถวนี้นะคุณผู้ชมรู้ไหมใครใหญ่
ร้านแกรนเจ้าพระยาร้านอาหาร
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศดีดี
ตกแต่งเรียบง่ายเน้นเปิดโล่งรับลมแม่น้ำเจ้าพระยา
ส่วนเมนูแนะนำที่พลาดไม่ได้เมื่อมาร้านนี้ก็คือ
กุ้งแม่น้ำเผาเตาถ่านตัวโตโตเยิ้มด้วยมันกุ้งแบบนี้
เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดที่ใครได้กินต้องติดใจทุกราย
แต่ละอย่างวางเรียงรายอยู่แล้วเดี๋ยวพูดคุยกับเจ้าของร้านหน้ามนต์
คนหน้าหล่อ อยู่ข้างๆผมครับสวัสดีครับคุณคุณ

ปี อาหารของเราเป็นแนวสไตล์ไหน ใช่ครับ
คือลูกค้าที่มาอยู่ริมน้ำเนี่ยเขาก็อยากทานอาหารที่เป็นพวกวัตถุดิบแม่น้ำอยู่แล้ว
ครับครับ ครับเราก็เน้นอาหารไทย แต่ว่าเราจะใช้สูตรที่คุณแม่เนี่ยแหละที่ทำให้ผมทาน
เน้นตัววัตถุดิบนะครับที่หาได้จากแหล่งธรรมชาติจริงๆ

แนะนำมาบอกให้กินหัวก่อนเลย
ราคาเท่าไหร่ครับจานนี้ สี่ร้อยยี่สิบ

โอ้โหมาหลายตัวแล้วมันกรอบมากคุณผู้ชมครับ

เมนูต่อไปนึกถึงจาพนมเลย

เด็ดที่ขาดที่ทำให้ไม่เหมือนที่อื่นคืออะไรฮะ

เราใส่แบบไม่ห่วงกันเลยอร่อย

ถ้วยนี้สองร้อยสิบบาท สองร้อยสิบ

จะพูดแค่ว่ากุ้งอบวุ้นเส้นไม่ได้
กุ้งแม่น้ำอบวุ้นเส้น

ราคาล่ะครับ อันนี้อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ

ไม่อยากเชื่อกุ้งอะไรมันจะใหญ่เบอร์นี้
การันตีว่าได้มาจากกุ้งแม่น้ำจริง

เมื่อมาวางแล้วเราก็ต้องเรียนรู้วิธีกิน

เอาน้ำปลามาพริกแล้วก็สับแล้วก็โยนโฟมไป
มัน พริกน้ำปลาที่ถูกการปรุงรสมาแล้ว มีอะไรบ้างฮะ อ๋อ

กลิ่น กลิ่นควัน กลิ่นถ่าน กินถ่าน กินถ่าน

ลองทานแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดดู
เข้าใจเลยคำว่าหวานมันเปรี้ยวมันนำขึ้นมา มีความเผ็ดมีความเค็มของมันอยู่
แต่ว่าไม่ได้เยอะจนเกินไปมันเข้ากันดีนะแล้วเป็นกุ้งธรรมชาติที่ตัวใหญ่มากๆจริงๆ
ตัวใหญ่ขนาดนี้ราคายังไงครับ อันนี้ขายเป็นตัวเลยครับหนึ่งตัวเต็มๆนี่หนึ่งพันบาทถ้วนเลย หนึ่งตัว หนึ่งพัน บาท
บางคนบอกโอ๊ยแพงแต่ตัวแบบนี้ไม่ได้หาทานง่ายๆแล้วเป็นกุ้งธรรมชาติที่ตัวใหญ่มากๆจริงๆ
ใหญ่เยอะเนี่ยแบ่งกันได้ สามสี่ คนอะถูกต้องเพราะฉะนั้นลองทานกันดูนะครับ
กินของขาวกันมาแล้วหาอะไรหวานๆล้างปากดีกว่าที่วางอยู่นี่คืออะไรครับเนี่ย
สดชื่นอย่างที่บอกคือสดชื่นตัวกีวีมันจะเปรี้ยวๆหวานๆขณะที่คุณจะได้กลิ่นหอม ของมะลิจริงๆ

สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากมาตลอดกินที่ร้านแกรนเจ้าพญาแบบนี้
สามารถเดินทางมากันได้ง่าย
ขับรถมุ่งหน้าตรงมาตามถนน
ลงสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งแม่น้ำวัดไก่เตี้ย
แล้วชิดซ้ายมองตีนสะพานมีป้ายทางเข้าร้านสีเขียว
เลี้ยวซ้ายซอยแรกขับตรงมาเรื่อยก็จะเจอร้านแกรนเจ้าพญา
หรือถ้าใครมาไม่ถูกก็โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด

สัปดาห์หน้ายังมีต่อกับตลอดกินติดตามกันให้ได้ผมและรถคู่ใจของผม
อีซูซูจะพาคุณผู้ชมไปตลอดกินที่ไหนนั้น
ติดตามกันให้ได้สัปดาห์หน้า